แต่งสักทีนะคะสำหรับพี่ก้อยแล้วก็พี่ตูนนั่นเองค่ะ
วันนี้วันดีโอ้โหเพื่อนไปร่วมยินดีกันเต็มงานแน่นงานกันเลย
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะนี่แหละค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวป้ายแดงพี่ตูน
แป๊บเดียวนี้นะคุณนะยอดคนดูเป็นแสนเลย
แล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะกว่าพี่ตูนจะได้เจอกับเจ้าสาวแสนสวย
ตายแล้วทำอะไรเนี่ยโดนเพื่อนเจ้าสาวกลั่นแกล้งสารพัด
ต้องมีแบบโชว์ทักษะการเต้นลีลาสะบัดเอวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ดูบรรยากาศเขาหน่อยค่ะดีมากเลย
โอ้โหมาเต็มจริงคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไปต่อกันที่บรรยากาศช่วงพิธีการ

ค่ะก็เป็นไปด้วยความสุขแล้วก็ชื่นมื้นค่ะมีป๋าเต็ดยุทธนานะคะ
ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าชุดพิธีการงานเช้าของคุณก้อยเนี่ยสวยมากจริงๆ
วันนี้เจ้าสาวสวยจริงนะคะเดี๋ยวจะได้ไปติดตามบรรยากาศงานแต่ง
งานฉลองมงคลสมรสของพี่ก้อยพี่ตูนกันต่อในช่วงสัมภาษณ์แล้วก็ช่วงค่ำของบันเทิงไทยรัฐนี้นะคะ
เดี๋ยวเราติดตามกันได้นะคะเรามีภาพบรรยากาศสวยของงานมาฝากกันแน่นอนค่ะ